แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ย
มันก็แหมมีเยอะไม่รู้จะเลือกร้านไหนแต่ถ้าเกิดว่ามันมีไอเดียสร้างสรรค์เนี่ย
เราก็ตัดสินใจได้ว่าเราอยากจะลองทานร้านนี้ดูเพราะว่ามันมีความแปลกใหม่
ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรคุณจะไปจังหวัดอะไร

เมืองโอ่งอยู่แล้ว แต่ว่าที่จะพาไปเนี่ยไม่ใช่โอ่งมังกรราชบุรี
แต่ว่าพาไปที่ยะลา ลงใต้
แบบนี้แต่ละร้านเนี่ยเขาต้องมีไอเดียจุดเด่นจุดขายนะ
เพราะว่ามันจะได้ตอบโจทย์ลูกค้าที่ชื่นชอบแล้วก็ลองของแปลกใหม่ด้วยนะคะ
อยู่ที่ตำบลอายเวงอำเภอเบตงจังหวัดยาลา
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอิสลามนะคะ
มีเอกลักษณ์มากคือทางร้านเนี่ยเขาจะนำโอ่งลายมังกร
มาตั้งเตาสำหรับใส่หม้อน้ำซุปแล้วก็ลวกเส้น ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นหม้อที่เสิร์ฟนะแต่ว่าหม้อที่ลวกเส้นก็เป็นโอ่งมังกรเหมือนกัน
เจ้าของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคือคุณรุษดีบินอิสมาแอร์นะคะเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยขายไก่อบโอ่งมาก่อนไงแต่ว่าพอมันหมดช่วงเดือนถือศีลอดเนี่ย
ไก่อบโอ่งมันก็เริ่มขายได้น้อยลง ก็เลยเกิดไอเดียที่จะขายก๋วยเตี๋ยวต่อ ครับ
โดยใช้โอ่งที่มีอยู่จากการขายไก่นี่แหละนะคะมาสร้างจุดขายให้กับร้าน
แล้วก็ได้รับการตอบรับจากชาวบ้านดีมากเลยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเขาก็ชื่นชอบนะ
เลยนะคะคุณประเภทชุดก๋วยเตี๋ยวโอ่งของที่ร้านก็จะมีหลากหลายราคา
มีโอ่งขนาดกลางราคาหนึ่งร้อยบาททานได้ห้าคนนี่คือขนาดกลางเล็กหน่อย
แล้วก็มีชุดก๋วยเตี๋ยวโอ่งขนาดใหญ่ด้วย นี่คือใหญ่นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททานได้ สิบคน โอ้ โอ้
แต่ละชุดเขาก็จะมีเส้นมาให้แบบนี้คุณวางเรียงกันไปเส้นเล็กวุ้นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบะหมี่หยกบะหมี่เหลืองอะไรก็แล้วแต่ที่เราเลือกกันมานะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำซุปรสเด็ดของทางร้านนั่นเอง เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับโอ่งมังกรแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ อ่า
แล้วก็มีใส่ไก่เนื้อลูกชิ้นรับประทานคู่กับชุดผักด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้าที่มากินส่วนใหญ่นี่เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ซือดะซุโงะ แปลว่าอร่อยมาก โอ้ ว่า แปลว่า
นี่สำหรับใครที่อยากจะลิ้มรสความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวโอ่งแห่งยะลานี้นะคะ เดินทางมาได้เลยร้านตัสนีก๋วยเตี๋ยวโอ่งตำบลอายเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ครับ
ขายตั้งแต่สิบโมง สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่มปิดเฉพาะวันพุธค่ะ
โอ้น่าทานค่ะโอ่งขนาดใหญ่เลยนะ ทานกันไปนะโอ้โหกินยันโอ่งเลยอะคุณ
บางคนก็ยกแต่ว่ายกเสร็จแล้วน้ำมันไปข้างหลังหมดเลยไง

ตักทานนี่แหละค่ะ ลาดมา